ส่วนผู้ที่อยู่แถบจังหวัดนนทบุรี
แจ้งวัฒนะบางกะปิลาดพร้าวมีนบุรีแล้วก็ศรีนครินทร์นะครับ
ก็จะได้เดินทางด้วยรถไฟฟ้าในอีก สี่ ปีข้างหน้า
หลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติบริษัทที่ชนะการประมูล

คู่ไปกับการเสนอให้เพิ่มส่วนต่อขยาย
เข้าไปอย่างชุมชนที่สำคัญ
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณลินดาอุตมะครับ
รถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรี

มีต้นทางคือสถานีศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี
ผ่านถนนติวานนท์ก่อนเลี้ยวเข้าถนนแจ้งวัฒนะ
เชื่อมต่อถนนรามอินทราไปสิ้นสุดปลายทางที่สถานีมินบุรี
รวมระยะทาง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร
สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี
เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงบางใหญ่บางซื่อ
ส่วนสถานีหลักสี่เชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีแดง

สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ
ต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคศ

เปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีเทาในอนาคต

เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้ม

ที่รับหน้าก่อสร้างรถไฟฟ้าสายนี้
วางแผนจะยื่นข้อเสนอต่อการรถไฟฟ้า
ขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.
ขอให้ขยายเส้นทางประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตร
จากสถานีศรีรัฐเข้าไปยังเมืองทองธานี
เพราะมองว่ามีประชาชนสัญจร
และอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นมากถึง สิบห้า ล้านคน
รถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง
มีทั้งหมด ยี่สิบสาม สถานี ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร
เริ่มต้นที่จุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
ที่แยกรัชดาลาดพร้าว ปลายทางสถานีสำโรง
ผ่านถนนลาดพร้าว แยกลำสาลี ถนนศรีนครินทร์
ถนนเทพารักษ์เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ช่วงแบริ่งสมุทรปราการที่สถานีสำโรง
และสิ้นสุดแนวทางบริเวณถนนปู่เจ้าสมิงพราย
สายสีเหลืองผู้รับเหมาจะเสนอต่อขยาย
ระยะทาง สองจุดหก กิโลเมตร
จากสถานีรัชดาไปสิ้นสุดที่แยกรัชโยธิน
เพื่อให้เชื่อมต่อกับสถานีปากซอยพหลโยธิน ยี่สิบสี่
ของรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคต
หลังจากคอรมออนุมัติโครงการแล้ว
จะเร่งก่อสร้างพร้อมสั่งซื้อรถไฟฟ้ากว่า สามร้อย ตู้
และเสนอให้ใช้บัตรโดยสารใบเดียว

คือสายสีเขียว สายสีชมพู และสายสีเหลือง
มันยาวถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้ากว่ากิโลนะครับ
นั่นหมายถึงว่าครอบคลุม สายของรถไฟฟ้าเนี่ย ในกรุงเทพเนี่ย
ที่ใหญ่มากสมบูรณ์มาก
แล้วก็ในเส้นทางนี้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเนี่ย
มันเป็น เอ่อ area ที่
มีประชากรที่อยู่อาศัยแล้วก็เดินทางมาอยู่
ที่ใช้อยู่นี่ถึงสามล้านคน
จะเปิดให้ใช้บริการในปี สองพันห้าร้อย
และจะเชื่อมโยงกับระบบรถไฟฟ้าเดิม
ทำให้มีประชาชนใช้บริการรถไฟฟ้าทั้งสามสาย
ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนถึงสองล้านคน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน